การวิเคราะห์กันต่อในขีดเส้นใต้เมืองไทยเลยครับ
วันนี้นะคะจะมาวิเคราะห์ถึงที่มาของสมาชิกวุฒิสภา

ซึ่งทางคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูล

สวจากร่างรัฐธรรมนุนฉบับนี้

ไม่ใช่สภาพี่เลี้ยงเหมือนในอดีตนะคะ
ติดตามพร้อมกันค่ะกับคุณสุภาพคลี่ขจายค่ะ

ในสภาที่ผ่านมาเขากำลังอภิปราย
เรื่องที่มาของสวกันอยู่ครับ
เรื่องที่มาของสวจะเป็นประเด็นใหญ่อีกประเด็นหนึ่ง
ที่จะตั้งคำถามว่าสุดท้ายขึ้นมา
จะมีเสียงไม่เห็นด้วยในประชามติเพิ่มมากขึ้นหรือไม่
เพราะว่าตลอดระยะเวลาที่มีการเปิดออกมาว่าที่มาสวจะเป็นยังไง
ก็มีเสียงไม่เห็นด้วยเยอะเลยครับ
แล้วก็พยายามจะเรียกร้องว่าควรจะปรับปรุงแก้ไข
แต่กรรมการร่างรัฐมนูลก็ยังยืนยัน
ประเทศไทยมีมีสมาชิกวุฒิสภามานานแล้วนะครับ แล้วก็มีมาหลายรูปแบบด้วย
ถ้าท่านผู้ชมอายุมากหน่อยก็จะจำได้ว่า
แต่ก่อนเนี่ยสวสมาชิกวุฒิสภานี่เป็นสภาพี่เลี้ยง
ก็คือเป็นพี่เลี้ยงรัฐบาลนั่นแหละครับ
เมื่อเป็นสภาพี่เลี้ยงเนี่ยวิธีการได้มาไม่ไม่ใช่เรื่องใหญ่เลยครับ
ก็ไปแต่งตั้งเอาจากประหลัดกระทรวงอธิบดีแม่ทัพนายกองขุนทัพนายพลทั้งหลายนี่แหละ
มาเป็นสวก็จะมีภาคประชาประชาชนมีนักธุรกิจมีนายธนาคาร
เข้าไปปนบ้างเล็กน้อย นั่นเป็นสภาพี่เลี้ยงรัฐบาล
ก็คือว่าเอาไว้กลั่นกรองกฎหมายเวลาส่งไปจากสอสอ
วิธีการกรองกฎหมายของสภาพี่เลี้ยงเหล่านี้ไม่ยุ่งยากอะไรครับ
บางทีสอสอ ทำกฎหมายเสร็จส่งขึ้นไปวุฒิสภา
วุฒิสภาประชุมกันบางทีนะครับกฎหมายสิบกว่าฉบับ
ใช้เวลาชั่วโมงเดียวเท่านั้นแหละครับเลิกแล้วผ่านหมด

สมัยก่อนเนี่ยเวลาเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยเนี่ยเขาใช้วิธีการยกมือ
ประธานจะถามว่ามีใครเห็นด้วยก็จะยกมือ
มีใครไม่เห็นด้วยอ้าวยกมือ
เวลายกมือกันสลอนนี่แหละครับ ที่เป็นที่มาของก็สภาฝักถั่ว
เพราะว่าเขาบอกว่าถั่วบางชนิดเนี่ยเวลามันมันออกฝักเนี่ยมันชูสลอนเลยครับ
ก็เลยเป็นที่มาของสภาฝักถั่ว
รัฐมนูลปีสี่สิบมาใหม่เลยครับคราวนี้
ให้สวมาจากการเลือกตั้งเหมือนกับสส.

คนที่มีหัวจิตหัวใจเป็นประชาธิปไตยบอกดีครับ
วุฒิสภามาจากประชาชนยึดโยงอยู่กับประชาชน
แต่ว่าพอมาสักพักหนึ่งไม่ดีซะอีกแล้ว

วุฒิสมาที่มาจากการเลือกตั้งเนี่ย

อยู่ในเครือข่ายของพักการเมือง
และนักการเมืองในท้องถิ่นในจังหวัดนั้น
คนดีคนเก่งคนมีความรู้ความสามารถ

หลุดเข้ามาเป็นสวน้อยเต็มที
เพราะว่าไม่มีพื้นฐานคะแนนเสียง

เขาก็เทให้ก็มาเป็นสว
พอเกิดสภาพอย่างนี้
ก็กลายเป็นว่าสวเยอะเลยครับ
ที่ อิงแอบอยู่กับพักการเมืองและนักการเมือง

เพราะว่าสวมีหน้าที่ตรวจสอบ
สสและนักการเมืองมีหน้าที่กลั่นกรอง

มีหน้าที่ลงคะแนนในการถอดถอนด้วย
ฉะนั้นถ้าสวไปอิงแอบอยู่กับพักการเมืองอย่างนี้
แล้วจะหาความยุติธรรมความเป็นกลางมาได้ยังไง
ในช่วงนั้นท่านจะได้ยินนะครับว่า
มีสวเยอะเลยที่เขาใช้คำว่าขายตัว
ไปอยู่กับพักการเมือง สิ้นเดือนนักการเมืองก็เอาเงินเข้าบัญชีให้
เลี้ยงดูกันอยู่หลายคนเลยครับ สภาพอย่างนี้เขาก็บอกว่า
ถ้าอย่างนั้นไม่ไหวถ้าเป็นแบบนี้ไม่ไหว
มันจะตั้งคำถามขึ้นมาว่าเอ้า แล้วถ้าอย่างนั้นเนี่ย
ทำไมต้องมีสองสภาล่ะ มีสสเสียสภาเดียวก็พอแล้วทำไมต้องมีสว
ที่มาแบบเดียวกันอีกแล้วมีนักการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องอีก
ฉะนั้นพอถึงปีห้าศูนย์พบกันครึ่งทาง เลือกตั้งมาครึ่งหนึ่ง
แต่งตั้งมาครึ่งหนึ่งพบกันครึ่งทาง หนึ่งร้อยห้าสิบ คนแบกซี่กัน เจ็ดสิบห้า ครับ เจ็ดสิบห้า
พอเป็นอย่างนี้เอ้า มีข้อเสียอีกครับเพราะว่า เหมือนน้ำกับน้ำมันรวมกันไม่ติด
ระหว่างสวที่มาจากการแต่งตั้งกับสวที่มาจากการเลือกตั้งก็กลายเป็นสองพวกก็มีปัญหาอีก
พอมาถึงรัฐบาลมาถึงคณะกรรมการกรรมาธิการร่างชุดของอาจารย์บวรศักดิ์ มีผสมกันอีกครับ
สัญหามาส่วนหนึ่งแล้วเลือกตั้งมาส่วนหนึ่งจังหวัดละคนเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดเจ็ดสิบเจ็ดคน
แต่ว่าเพื่อป้องกันไม่ให้เลือกจากนักการเมืองไม่ให้นักการเมืองมายุ่ง วิธีการเลือกตั้งก็คือว่าในจังหวัดนี้ สมมุติว่ามีคนสมัครสวเยอะ
ก็เอาคนทั้งหมดมาให้คณะกรรมการชุดหนึ่งกลั่นกรองเสียก่อนว่าคนไหนเกี่ยวข้องกับการเมืองเอาออก คนไหนเกี่ยวข้องกับการเมืองเอาออก
เหลือคนที่ไม่เกี่ยวข้องกับการเมืองจำนวนหนึ่งเช่นสิบคน ทีนี้ก็ให้ชาวบ้านมาเลือกสิครับว่าในสิบคนนี้จะเลือกใคร
นี่ชุดของอาจารย์บวรศักดิ์นะ พอมาถึงชุดอาจารย์มีชัย โผล่อีกทีหนึ่งมานี่เลยครับ สองร้อย คน ดูในมาตรา หนึ่งร้อยสองฮะ
วุฒิสภาประกอบด้วยสมาชิกจำนวน สองร้อย คน ซึ่งมาจากการเลือกกันเองของบุคคลซึ่งมีความรู้ความเชี่ยวชาญประสบการณ์อาชีพลักษณะหรือประโยชน์ร่วมกันหรือทำงานหรือเคยทำงานด้านต่างๆที่หลากหลายของสังคม
เขียนไว้สั้นๆแค่นี้แล้วก็มีแต่ว่าต้องไปตามดูในกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญ แปลว่าสองร้อยคน ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งเลย ที่เป็นประเด็นต่อมาก็คือว่าเลือกกันเองเนี่ยจะเลือกยังไง เลือกจากกลุ่มวิชาชีพ กันเองเขาก็บอกว่าเอ้า ถ้ามาเลือกกันอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวหัวกันผลัดกันเกาหลังกัน ก็หัวกันเข้ามาอีก
ฉะนั้นจะทำยังไงอ้าวก็มีคนเสนออีกบอกถ้าอย่างนั้นเลือกไขว้วิชาชีพกัน เช่นแพทยสภาไปเลือกสมาคมชาวสวนยางสมมุตินะ สมาคมชาวนามาเลือกสมาคมธนาคารอ้าวสมมุติอย่างนี้ เลือกไขว้กัน
เอ้าคนก็บอกว่าเอาแล้วเขาจะไป สมาคมชาวนาจะรู้จัก สมาคมสมาชิกสมาคมธนาคารเหรอสมาคมธนาคารจะไปรู้เรื่องขององค์กรสวนยางเหรือว่ารู้ว่าใครเป็นยังไง
อ้าวเขาก็บอกว่าก็ดูจากประวัติมีรูปถ่ายให้แล้วดูประวัติเอา คำถามก็คือว่า เฮ้ย ดูจากรูปถ่ายดูจากประวัติเนี่ยมันจะลึกซึ้งพอที่จะรู้ว่าใครเป็นใครเหรอ ถ้าเลือกตั้งข้ามกลุ่ม
ฉะนั้น ประเด็นว่า มาจากการสรรหาที่เลือกกันเองนี่แหละ จะเอายังไงไม่รู้ก็คงต้องไปดูในรายละเอียดในกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญเพราะว่า คณะกรรมการเลือกตั้งก็จะเข้ามามีส่วนตรงนี้ด้วย การเลือกกันเอง สุดท้ายขึ้นมาก็คือสรุปว่า รัฐธรรมนูญชุดของอาจารย์มีชัย ไม่มีการเลือกตั้งคนเขาก็บอกว่าถอยหลังเข้าคลอง
ฝ่ายการเมืองบอกว่าถอยหลังเข้าคลอง เพราะว่า ปี สี่สิบ เคยมาจากการเลือกตั้งล้วนๆอ้าวปี ห้าสิบ พบกันครึ่งทางฉันครึ่งหนึ่งเธอครึ่งหนึ่งอ้าวยังดี แต่ว่ามาถึง ปีนี้ปีห้าเก้า ออกมา ไม่มีการเลือกตั้งเองไม่ยึดโยงกับประชาชนอาจารย์มีชัยบอกเมื่อเช้า บอกว่าถ้ามาจากการเลือกตั้งก็เป็นสภาการเมืองอีก ไม่อยากให้เป็นสภาการ
ก็เลยเป็นสภาสัญหา
ตรงว่าสภาสัญหาบทบาทหน้าที่นี่แหละครับ

เพราะว่าหน้าที่กับที่มาเนี่ย

บทบาทหน้าที่คุณจะต้องใหญ่สำคัญ

บทบาทหน้าที่คุณต้องเล็กลง
ปรัชญาของประชาธิปไตยทั้งโลกเป็นอย่างนี้
เขาเคารพคนที่มาจากการเลือกตั้ง

แต่วันหนึ่งขึ้นมาเป็นประธานาธิบดี
คนเขายอมรับนับถือทั้งเมือง
เพราะมาจากการเลือกตั้ง
หลักการของรัฐมนูลฉบับนี้
กับที่มาของสวแล้วกระบวนการตรวจสอบ
แน่นอนครับถ้ามาจากการสัญหาบทบาทหน้าที่
ก็จะต้องลดลง จะถอดถอนได้มากน้อยแค่ไหน

นี่คือประเด็นสำคัญ
ที่เป็นประเด็นที่ว่าฝ่ายการเมือง
พักการเมืองทั้งหลาย เขายังไม่เห็นด้วย
ป่านนี้ก็ยังไม่เห็นด้วย
ไปอภิปรายกันยังไงในสนชในสปท.
สปทสนชนั้นอภิปรายด้วยความเกรงใจหน่อย

เลือกกันเองไขว่ไขว้กลุ่มเนี่ย

ทั้งหมดนี้พยายามอธิบายให้ฟังว่า

กับสวที่มาจากการสัญหาเป็นยังไง

แล้ววันหนึ่งเดินเข้าครูหา

ท่านจะได้กำหนดของท่านเองว่า
ท่านควรจะให้รัฐมนูลฉบับนี้

ก็ยังทำความเข้าใจกันอยู่นะคะ
สำหรับใช้คำว่าการเลือกตั้งแบบไขว้

ค่ะขอบคุณคุณสุภาพคลี่ขจายนะคะ

เพราะว่าหน้าที่ของสวสำคัญเช่นกัน